ครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เพชรบูรณ์นะฮะรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู แซด สี่ ของเสียตุ้มที่ไปพุ่งชนรถซูซูกิสวิฟของน้องโฟนและน้องอุ้ย
ค่ะเมื่อวานนี้มีพิธีชาปนกิจศพน้องโฟนนะฮะที่เกาะสมุยสุราชธานี
ส่วนวันนี้ครอบครัวไปเก็บกระดูกแล้วก็นำไปลอยอังคารนะครับที่กลางทะเลที่เกาะสมุยสุราชธานี
คุณพ่อคุณแม่ก็ยังโศกเศร้า ยังทำใจไม่ได้นะฮะ ใช่ค่ะ
เสียตุ้มในชาปนกิจศพไปก่อนนะครับแล้วก็น้องอุ้ยส่วนเมื่อวานนี้น้องโฟนนะครับ
ปนกิจศพมีคนบาดเจ็บอีกคนนึง นี่คือการเก็บเท่ากระดูกในวันนี้นะครับ
ที่วัดบางรักอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราชธานี
มีพิธีชาปนกิจศพไปเมื่อวานนี้ ก็มีข้าวของเครื่องใช้ในพิธีเก็บกระดูก
วันนี้ญาติญาติก็เตรียมพร้อมมานะครับ ใช้พระอบเบญจรงค์นะครับ
ที่เหลือก็เป็น ผ้าขาวผ้าไตรจีวรพวงมาลัยดอกไม้น้ำอบต่าง
เมื่อวานนี้คุณแม่น้องโฟนเนี่ยในงานชาปนกิจศพ
ไม่มีโอกาสแม้แต่จะเห็นหน้าลูกนะฮะเพราะว่าทางญาติญาติเนี่ย
ที่อยู่กับคุณแม่เนี่ยกลัวว่าคุณแม่จะช็อก
แล้วก็เป็นอะไรไปอีกคนหนึ่งทีแรกคุณแม่บอกยังไง
ก็จะขอดูหน้าลูกสาวให้ได้นะฮะ คุณพ่อก็คอยปลอบเมื่อวานนี้นะครับ
พ่อก็กลั้นไม่อยู่เหมือนกันนั่งร้องไห้จนแม่เองก็ต้องช่วยปลอบพ่อ ใช่ค่ะ
วันนี้คุณแม่ของน้องโฟนตั้งใจมาเก็บเท่ากระดูกลูกสาวนะครับ
บอกว่านี่คือการจะได้สัมผัสลูกสาวเป็นครั้งสุดท้าย แม้จะเป็นแค่กระดูกก็ตาม
คุณพ่อคุณแม่ช่วยกันเก็บกระดูกบางส่วนใส่ผอบเบนจรงค์ เพื่อเก็บไว้ทำบุญ
เก็บไว้ที่วัดจะทำบุญร้อยวันอุทิศส่วนกุศลให้นะฮะ
และจะทำบุญให้ทุกปี เมื่อคืนนี้คุณแม่บอกว่าตั้งจิตอธิษฐาน
ขอให้เจอฟันของลูกสักซี่หนึ่งนะตอนที่มาเก็บกระดูกเนี่ย
จะเอาไปเลี่ยมกรอบจะเอาไว้ติดตัวจะได้คิดถึงลูกระลึกถึงลูก
สุดท้ายเจอนะฮะ นี่คุณแม่เจอนะครับเจอฟันลูกสาวหนึ่งซี่
คือคุณแม่บอกว่าน้องโฟนนี่เขาเป็นคนฟันสวยนะ แต่จำได้ว่าฟันกรามซี่ที่แม่ได้เนี่ย
อยู่ติดกับฟันเขี้ยวด้วยนะคุณแม่ก็เลยตั้งใจจะเก็บเอาไว้ให้ดีนะครับ
ตอนที่เก็บกระดูกญาติญาติก็พากันสังเกตนะครับ
อันนี้ตามความเชื่อนะบอกกระดูกของน้องเนี่ยโอ้โหขาวมากนะครับ
ไม่เคยเจอกระดูกที่ขาวแบบนี้มาก่อนเลย
ทีนั้นนะ ไม่ไม่ไม่นั้นแล้วมันลูกไปดีแล้วลูกพะวงกลับมาอีกอะ กลัวตาร่วง คุณแม่ไม่ร้องเลย แค่นี้พอแล้วใช่ไหมคะ สรุปค่ะว่า
ส่วนเท่ากระดูกที่เหลือเนี่ย
จะนำไปลอยอังคารที่กลางทะเลนะครับ
จะเอาไปลอยในร่องน้ำลึกที่เรียกว่าอ่าวนะฮะ
หลวงพ่อที่วัดเนี่ยมาทำพิธีให้
ท่านบอกว่าศพน้องโฟนในความจริงเนี่ย

ต้องเติมเชื้อเพลิงเพิ่มนะครับ

ความเชื่อคนโบราณก็หมายถึงไปสบายแล้ว

ทางหลักวิทยาศาสตร์ก็จะอีกอย่างหนึ่ง

ผ่านใช้ทีเดียวเลยไม่ได้เติมอีกอันนี้เขาไปสบายแล้ว ธรรมดา คนที่ อันนี้เขาไม่ห่วงอะไรแล้ว
กระดูกเขาก็ขาวไหม้ทีเดียวหมดทีเดียวจบเลย
เท่ากับเมื่อวานเนี่ยสามศอกจบเลย ไม่ได้มาดูอีก
ก็ทำพิธีเสร็จทางครอบครัวก็ไปทำบุญตักบาตรที่เมนนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็มีอาหารต่างนะครับแล้วก็นำผ้าอบ
แล้วก็เท่าอัฐิเนี่ยที่เป็นห่อเนี่ยไปทำบุญอีกรอบหนึ่งนะครับ
ให้พระท่านสวดให้อะไรให้นะครับก่อนจะไปลอยอังคาร
ครอบครัวน้องโฟนก็นั่งเรือไปลอยอังคารกลางทะเลนะครับ
ระหว่างเกาะสมุยกับเกาะพงัน นี่ฮะ
คุณพ่อเองก็ต้องคอยปลอบคุณแม่ตลอดเหมือนกัน คุณแม่เองก็ยังร้องไห้นะฮะ ค่ะ

ส่งไปให้ ลูกไปสบายแล้วนะลูกไม่ต้องห่วงแม่นะ
ขอบคุณมาก ไม่สบายนะ

ผุ และนี่คุณแม่นึกออกว่าฟันซี่นี้เป็นซี่ข้างๆของเขา ตรงใกล้ๆกับเขี้ยวอะ ก็ ก็จะอยู่
ก็ไปใส่กับผม แล้วลูกเห็นไหมว่าฟันขาวจั๊วเลยนะ แต่ว่ากระดูกขาวอย่างนี้เพราะเป็นของปู่ของ
ปู่ของย่าก็ไม่ได้ขาวขาว อันนี้ขาวมาก
ก็ในใจก็จะมีลูกอยู่ตลอด แล้วก็เดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวจะเอาฟันไปหุ้มทอง แล้วก็เอาไว้ที่คุณแม่
ฝันว่ายืนคุยอยู่กับเขาแต่แบบคุยอะไรคำพูดจำไม่ได้นะ
แต่ประโยคสุดท้ายคือเขาแบบพี่ไปก่อนนะ

แล้วเขาก็ไม่หันกลับมาตอบนะคือเขาก็เดินไปเลย
มันเป็นภาพที่ไม่มี background มันเป็นขาวๆเป็นโล่งๆ

ค่ะแล้วก็ยืนคุยกันอยู่แล้วเขาก็แค่หันมาบอกว่าพี่ไปก่อนนะ
เขาอาจจะห่วงเราเพราะตอนแรกเขาเห็นว่า
ตลอดงานศพที่ผ่านมาคือแพงแทบจะไม่ร้องไห้เลย
แต่แบบเมื่อวานก็คือร้องไห้หนักมากเพราะว่าแบบทำใจไม่ค่อยได้เนอะ
ก็เสร็จสิ้นพิธีตามประเพณีนะฮะ

ส่วนเรื่องคดีความเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ของน้องโฟนบอกว่า
หลังจากเสร็จงานศพ ก็จะเดินหน้าเรื่องคดีต่อนะครับ
เดี๋ยวจะไปกรุงเทพด้วยแล้วก็ไปที่เพชรชบูรณ์ที่เกิดเหตุด้วย
เพื่อปรึกษากับทนายความแล้วก็คุยกับทางครอบครัวของน้องอุ้ย
เกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินคดีกับคู่กรณีตามกฎหมายกันต่อไป